คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการแถลงสถานการณ์โควิด

จากการที่โฆษกสบคได้มีการแถลงออกมา
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สิบแปดราย
แต่ว่าทั้งสิบแปดรายเป็นชาวต่างด้าวทั้งหมด
ที่อยู่ที่ศูนย์กักกันจังหวัดสงขลานะครับ
โดยนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินรองขออภัย
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
บ้านเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบแปด ราย
เป็นชาวต่างด้าวที่ถูกกักอยู่ในศูนย์กักกัน
ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ
ก็เป็นเพศหญิง สิบเจ็ด รายอายุระหว่าง สิบสามถึงยี่สิบสอง ปี
แล้วก็เป็นเพศชายหนึ่งรายอายุสิบปีนะครับ
รวมที่ศูนย์กักกันแห่งนี้ก็มีแรงงานต่างด้าว
มีชาวต่างด้าวที่ป่วยโควิดสิบเก้า รวมทั้งสิ้น หกสิบ รายแล้วนะ

พบว่ามี สี่สิบสอง รายป่วยโควิด สิบเก้า
วันนี้พบอีก สิบแปด ราย รวมเป็น หกสิบ รายที่นี่นะครับ

ที่ให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการกักตัวนะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นหนึ่งรายนะครับ

ก็สรุปว่ามีผู้ป่วยสะสมในบ้านเราทั้งหมด สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบสี่ รายนะครับ
คุณหมอทวีสินระบุนะครับว่าสำหรับชาวต่างด้าวทั้ง สิบแปด คน
อยู่ในศูนย์กักกันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสงขลานั้น
ยืนยันว่าจะใช้หลักมนุษยธรรม
ทุกคนที่มาในแผ่นดินไทยใครเจ็บใครป่วย

แล้วก็อย่างที่บอกไปขอบคุณพื้นที่จังหวัดสงขลา
ที่เปิดพื้นที่เป็นศูนย์กักกันแห่งนี้
แต่ว่ายอดรวมของ สิบแปด รายรวมถึง สี่สิบสอง รายก่อนหน้านี้

ไม่ได้อยู่ในยอดรวมของจังหวัดนะนะครับ
ต้องแยกออกมาจากยอดของจังหวัด
ยอดของจังหวัดมี สี่สิบ กว่ารายเท่านั้นเองนะครับ
สำหรับกรณีการตรวจหาเชื้อที่จังหวัดยะลา
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมามีผู้ติดเชื้ออีกสี่สิบคนนั้นนะครับ
ล่าสุดผลตรวจจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สงขลาออกมา
บอกว่าไม่พบเชื้อซึ่งผลแตกต่างจากครั้งแรก
คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อนเพื่อยืนยันความถูกต้อง
ดังนั้นสบคจะยังไม่ประกาศให้ทั้งสี่สิบคน

ย้ำว่าจะไม่มีการปกปิดข้อมูลกับคนไทยโดยเด็ดขาดนะครับ
อย่างไรก็ตามยิ่งเจอเยอะมันก็ยิ่งหมายถึงว่า
มาตรการแล้วก็สมรรถภาพการตรวจนะฮะ
ศักยภาพในการตรวจและค้นหาเชื้อของเราดีขึ้นนะครับ
ส่วนกรณีที่มีภาพประชาชนจำนวนมาก

โดยที่ไม่ยึดหลักการระยะห่างทางสังคม
เรื่องนี้จะส่งผลต่อการทบทวนมาตรการ
การให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลหรือไม่
คุณหมอทวีสินก็บอกว่าก็เรื่องนี้ห่วงใยประชาชนนะ
ประชาชนที่ปรากฏในภาพหรือไม่ปรากฏในภาพก็ตามนะครับ

ก็อย่างที่บอกไปมาตรการต่าง
คือสิ่งที่เคยทำกันมาตั้งแต่เดือนเมษายน
และเป็นผลให้การพบผู้ป่วยลดน้อยลง
ถ้าประชาชนยังยึดมาตรฐานและมาตรการเดิมไว้

แต่หากถ้าตัวเลขเป็นการติดเชื้อเป็นศูนย์
ติดต่อกันยาวนาน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ถึงตอนนั้นเราจะใช้ชีวิตแบบปกติได้นะครับ
แต่ถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้น
อาจจะต้องมีการทบทวนมาตรการผ่อนปลนอีกครั้ง
เพราะทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของท่านเองด้วย
ประชาชนเองด้วยในการให้ความร่วมมือนะครับ
ก็ย้ำนะครับว่าผู้ประกอบการที่ถูกผ่อนปลน
ก็ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการที่ทาง หน่วยงาน วางไว้
แล้วก็ประชาชนก็ปฏิบัติตามมาตรการ
ค่ะ เมื่อกี้เห็นคุณสืบสกุลพูดถึงที่ยะลา
ทีนี้เลยจะพาไปดูที่ยะลาบรรนังสตาหน่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาเน้นว่า
จะต้องลงพื้นที่ไปทุกหมู่บ้านเลย
แล้วไปสร้างความเข้าใจผ่านทางเครื่องขยายเสียง
เอาหน้ากากอนามัยไปแจกเนี่ยนะคะ
โดยสาธารณสุขอำเภอบรรนังสตาคือนายปียพลอุเซงแม
ของเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอบรรนังสตา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านตะเนาะปูเต๊ะที่หมู่เก้า
ตำบลตะเนาะปูเต๊ะอำเภอบรรนังสตานะคะ
จะไปให้ความรู้แล้วก็แนะนำว่าจะดูแลตัวเอง

นี่ไปห้ากลุ่มบ้านเลยนะคะ
โดยใช้รถกระจายเสียงแบบนี้ค่ะสองคัน
ออกกระจายเสียงเป็นเสียงตามสายในจุดต่าง
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ยี่สิบห้า คน
รวมถึงอสมในพื้นที่เนี่ยเดินเท้าเลยนะ

เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเอาไปคุยกับชาวบ้าน
หน้ากากอนามัยแล้วก็เชิญชวน
ให้เตรียมไปรับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิดสิบเก้า
จำได้ใช่ไหมคะเป็นการตรวจหาเชิงรุก
เดี๋ยวครั้งที่สองนี้ค่ำวันนี้
จะมีการตรวจหาเชิงรุกแล้วก็วันพรุ่งนี้
ก็จะตรวจหาเชิงรุกอีกแปดร้อยสามสิบแปดคน
ซึ่งการตรวจค้นหาเชิงรุกในลักษณะนี้ค่ะ
เลยทำให้เมื่อวานพบมีรายงานตัวเลข
ผู้ติดเชื้อ สี่สิบ คนจากการตรวจครั้งแรก
แต่พอเอาไปตรวจซ้ำเนี่ยปรากฏผลเป็นลบหมดนะคะ
หลายคนได้ฟังแบบนี้ก็โล่งใจ
แล้วก็มีผู้ใช้ บอกว่าเป็นผลบวกลวงหรือเปล่าอะไร
นี่ไงเรื่องผลบวกลวงเนี่ยคุณผู้ชมมีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาอธิบาย
บอกว่าขั้นตอนแรกเป็นการตรวจด้วยชุดตรวจ
ให้ผลเร็วราคาถูกใช้ในวงกว้าง
แต่มีโอกาสที่ผลจะเป็นบวกลวงหรือว่าบวกปลอม
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องส่งให้การตรวจเบื้องต้น
สำหรับใครที่ออกมาเป็นผลบวกต้องไปตรวจขั้นที่สองอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งชุดตรวจชุดที่สองเนี่ยผลมันจะแม่นยำ
แม้ว่าจะใช้เวลาในการตรวจมากกว่าจะมีราคาแพงกว่า
แต่แม่นยำไม่ผิดพลาดแน่นอนนะคะ
แต่ว่าสำหรับ สี่สิบ คนนี้ก็อย่างที่โฆษกสบคบอกนะฮะ
ต้องตรวจซ้ำครั้งที่สามแล้วนะฮะตรวจ
จากแล็บในส่วนกลางหรือแล็บในพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับ